แล้วมีพระเอกคนไหนบ้างนะคะที่แบบว่า
หล่อเป็นทุนเดิมแล้วพอมาเจอบทละครที่มันส่ง

แบบว่าปังมากดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลยนะ

ยาวเลย เออไปดูนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
ขอประเดิมที่พระเอกค้างฟ้าเลยละกันค่ะ

พี่ติ๊กเจษฎาพรค่ะตำนานแดงใบเล่ที่ยังมีลมหายใจ
แห่งภาพยนตร์เรื่อง สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมืองนั่นเอง
ที่ทำให้พี่ติ๊กนั้นแจ้งเกิดในวงการอย่างสมศักดิ์ศรีค่ะ
คือสมัยนั้นน่ะใครเกิดทันนะพี่ติ๊ก

กล้าวใจสุดนะคุณผู้ชมค่ะ
และดังมากเลยในบทแดงใบเล่

ดังติดลมบนทันทีเลย
และนอกจากพี่ติ๊กจะดังนะเป็นปรากฏการณ์แล้ว
หนังเรื่องสองสี่เก้าเก้าอันตภัณฑ์ครองเมือง

เรียกว่าเป็นการพลิกฟื้นวงการภาพยนตร์ที่ซบเซานะ
ให้กลับมาแบบมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง

ว่าเออเป็นเมียเราต้องอดทน

เปรี้ยงสุดค่ะกับบทละครสุภาพบุรุษจุธาเทพ

ละครออนแอร์เพียงไม่กี่ตอนเท่านั้น
บอกเลยว่าความปังของเจมส์จิเนี่ยคือมาเหนือคาดมาก

คู่กับเบลล่าด้วยจำได้
มาเหนือคาดค่ะจนได้รับฉายาซุปตาสายฟ้าแลบค่ะ
ยังเคยสร้างปรากฏการณ์ห้างแตกมาแล้วด้วย
เท่านั้นนะหลังแจ้งเกิดความเนื้อหอมของเจมส์จิรายุค่ะยังทำให้แบรนด์สินค้าเนี่ยรุมจี
เป็นพรีเซนเตอร์เลยและฟาดค่าตัวสูงริ้วแบบไม่แพ้ซุปตา
รุ่นพี่คนอื่นเลยนะคะแต่งานนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ะ
เพราะว่าแบรนด์ไหนได้เจมส์จิไปนะบอกเลยว่า

ประมาณยี่สิบเจ้าแป๊บเดียวเองเธอ
เล่นละครเรื่องเดียว พรีเซนเตอร์คนใหม่ของวงการเลย
บอกเลยและที่สำคัญความแบบว่าหล่อเหลาอะ

บอกเลยก็พาเจมส์จิรายุทธ์เนี่ยก็ได้โอกาสพิสูจน์ฝีมือทางการแสดงนะคะ

ใช่ก็ล่าสุดเพิ่งเล่นกับพี่แอนกระหลัดรักไป

ฉันเก็บทุกเรื่องนะของเจมส์จินะ

อีกหนึ่งนักแสดงคุณภาพของวงการนะคะที่เพิ่งจะสร้างปรากฏการณ์ดังเปรี้ยงไปเมื่อไม่กี่ปี
ก็คือหนุ่มฟิล์มธนพัฒน์ค่ะกับละครสุดฮิตเมีย

เสน่ห์ของตัวละครนี้เป็นไงพี่แจ๊คตอนนั้นคนอินมากเลยนะ

ทำเอาสาวหลงกันทั้งประเทศเลยนะคะ
ส่งให้เจ้าตัวติดลมบนกลายเป็นพระเอกแถวหน้าของต้นสังกัด
มีละครต่อปีไม่ต่ำกว่าสามเรื่องอะพี่แจ๊ค

อีเวนต์เนี่ยแน่นตลอดปีพี่แจ๊คเนี่ยไปสัมภาษณ์บ่อยมากจำได้เลยช่วงนั้น ค่ะ
ยังมีพรีเซนเตอร์ตามจีบอีกเพียบเลยนะคะ
ที่สำคัญค่าตัวต่องานพุ่งพลวดเทียบชั้นซุปตาแถวหน้า
กลายเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์แจ้งเกิดของวงการบันเทิงไทยเลยก็ว่าได้นะ
สำหรับน้องฟิล์มธนพัฒน์นะจ๊ะ
อ่าปิดท้ายกันที่หนุ่มหล่อขวัญใจแฟนคลับทั่วโลก

หนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงที่สร้างปรากฏการณ์จากความดังซีรีส์เพียงเรื่องเดียว
นั่นก็คือซีรีส์เพราะเราคู่กันค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์วายที่ฟีเวอร์ในประเทศไทยมากเลยนะ
คนดังเนี่ยติดตามชมกันเพียบเลย

ซีรีส์วายเรื่องนี้ถูกนำไปแปลฉายในหลายประเทศทั่วโลก
ทำให้หนุ่มไบร์ทมีคนติดตามพุ่งพลวดหลายล้านในเวลาไม่กี่สัปดาห์ค่ะ
และที่ทำเอาฮือฮาสุดก็คือการไลฟ์ไอจีครั้งแรก
ที่มีแฟนคลับจากทั่วโลกเข้ามาชมเจ้าตัวเกินหนึ่งแสน
คือเวลาเราไลฟ์เนี่ยคนดูหกคนนี่เราตื่นเต้นแล้วนะ เราดีใจแล้ว
อันนี้เขาไลฟ์ครั้งแรกเป็นแสนค่ะคุณผู้ชม
แน่นอนว่าปัจจุบันนี้ไบร์ทคือนุ่มฮอตคนหนึ่งของวงการที่มีงานรุมไม่แพ้ใครเลยนะคะ
ด้วยความหล่อด้วยความออร่าและด้วยความเก่งของน้องด้วยแหละ
ส่งให้น้องเนี่ยมีผลงานเข้ามาแบบรัวเลย
ดูละมุนมากเลยดูกี่ทีก็ไม่เบื่อ

เมื่อสักครู่นะคะเห็นแว๊บไปแล้วคุณฟิล์มธนพัฒน์กับน้องปรางกัณลัน
อันนั้นเป็นพระนางนะคะจากฟ้าเพียงดิน